คะมาคุยเรื่องนี้กันนิดนึงเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นข่าวแล้วล่ะ
เพราะว่าแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์แล้วคนวิจารณ์กันเยอะมากเลย
กรณีผู้หญิงอายุสิบแปดที่เป็นภรรยาใหม่
ไปเอาเอกสารสำคัญของลูกติดสามีมาเผา
สูติบัติของเด็กสูติบัติของลูกติดสามี
นอกจากนั้นยังมีสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจของตัวเด็กเองด้วย
สายสดือสายรัดข้อมือยามแรกเกิดนะคะ
เอามาเผาจนแบบเหลือแค่เท่าดำดำอะค่ะ แล้วโพสต์ เผาหมดเลย
แล้วก็บอกว่าเห็นเมียเก่าเธออยากได้เลยเผาไปให้ไม่รู้ว่าได้หรือยัง โอ้โห
คนวิจารณ์เยอะมาก เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่เธอโพสต์เอาไว้
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
สูติบัติเป็นเอกสารราชการ เอามาเผาทำลายแบบนี้ผิดกฎหมายไหม
สองคุณทะเลาะอะไรกันแล้วทำไมจะต้องเอาเอกสารสำคัญของเด็ก
เอาสิ่งสำคัญที่มีค่าทางจิตใจของเด็กคนนึงมาทำลายแบบนี้
เด็กเขาเกี่ยวอะไรด้วยครับทีนี้ค่ะตัวภรรยาเก่าบอกว่า
เลิกกับพ่อของลูกมาสามปีแล้วแต่ตอนที่เลิกกันไม่ได้เอาสูติบัติของลูกมาด้วย
เร็วนี้มันจำเป็นต้องใช้เลขบัตรประชาชนของลูก
ก็เลยส่งข้อความไปหาสามีเก่า แต่คนที่ตอบคือภรรยาใหม่
ตอนแรกก็ส่งเลขรายละเอียดของบัตรของเอกสารอะไรมาให้แหละ
ก็ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไร จนมารู้ก็ที่เห็นเขาโพสต์คลิปในโซเชียลอะ ครับ
ว่าเอาสูติบัติของเด็กไปเผาแล้วถ่ายคลิปลงโซเชียล
คนเป็นแม่เห็นแล้วรับไม่ได้จริงเรื่องนี้ยอมไม่ได้รับไม่ได้
รวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องนี้เราไปถามทนายความให้นะคะว่าผิดกฎหมายไหมเอาเรื่องได้ไหม
ทนายเจมส์นายนิติธรแก้วโตบอกว่าผิดกฎหมายค่ะ
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอาญามีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และเข้าข่ายความผิดทำให้เสียทรัพย์จำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ
การเผาหรือการทำลายเอกสารของผู้อื่นเนี่ยนะครับ
ในอันที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ครับ
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ในส่วนกรณีที่มีการเผาทำลายทรัพย์ของผู้อื่นด้วยเนี่ยนะครับ
กรณีนี้ก็จะเป็นความผิดในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
เอกสารของคนอื่น มีโทษทางอาญานะครับ เพราะฉะนั้นคิดดีๆครับ
มันอาจจะสะใจเพียงแค่แป๊บเดียวแต่ทำให้เราเนี่ยครับ
เสียวไปทั้งตลอดชีวิตครับ เพราะนั้นทำอะไรคิดดีๆครับ
นี่ค่ะสะใจแค่แป๊บเดียวแต่ดูสิคะข้อหาที่คุณอาจจะโดนดำเนินคดีเนี่ยโทษหนักนะคะ
อย่าไปคิดว่าจะเผาของเขาได้ง่ายกันนะฮะทุกผู้ชมครับ